คุณผู้ชมฮะสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
นี่จากการยืนยันและจากการแถลงของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
คุณผู้ชมต้องฟังเรื่องนี้ให้ดีว่าสรุปแล้ว
ตกลงว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติ
เข้ามาในไทยกันแน่ค่อยฟังกันฮะ
เรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์ก็มีการแถลงข่าว
บอกว่าพบผู้ติดเชื้อค่ะแล้วผู้ติดเชื้อรายนี้
ซึ่งที่อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงตอนแรกเนี่ยนะคะ
บอกว่าเป็นชายชาวสหรัฐอายุ สามสิบห้า ปี

ซึ่งผู้ชายคนนี้มาจากสเปนเข้าไทย
ตั้งแต่สามสิบพฤศจิกาที่ผ่านมา
ทีนี้พอตรวจเชื้อปั๊บเนี่ยคุณผู้ชม
ผลออกมาปรากฏว่ามันมีความเข้ากันได้

กรมควบคุมโรคก็เข้าไปดูแล
ตอนนี้ต้องมาตรวจเชิงลึกเลยนะ
อันนี้ต้องรอตรวจเชิงลึกอีกทีนึง
เพราะว่าตัวเลขร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง เนี่ย
ทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า

อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังจากปากทางอธิบดีกรมวิทย์ก่อนเลยค่ะ
ก็ที่ลือกันอะไรทั้งหลาย

มันก็มีรายที่หนึ่งมันก็จะมีรายที่สองที่สามเราเชื่อว่าอย่างนั้น
แต่ว่าก็ไม่มีความจำเป็นต้องตระหนกตกใจอะไรนะครับ
เพราะคิดว่า มันจะคงจะเว้นประเทศไทยประเทศเดียวไม่ได้
พวกเราก็คงต้องทำมาตรการต่างๆในการที่จะ ดูเรื่องพวกนี้
นี่แหละครับนี่คืออธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นผู้แถลงตอนต้นนะครับ
รายแรกในไทยเป็นชายชาวสหรัฐอายุ สามสิบห้า ปี
แต่ทีนี้ครับถ้าดูนะคุณนะ
ถ้าดูการแถลงผ่านสไลด์ของกระทรวงสาธารณสุข

นี่ครับคุณผู้ชมลองอ่านดูดีเดี๋ยวค้างหน้าจอไว้ให้แบบนี้เลย
บอกว่าชายไทยอายุ สามสิบห้า ปีสัญชาติอเมริกัน
อาศัยอยู่ที่สเปนเป็นเวลาหนึ่งปีอาชีพนักธุรกิจไม่มีโรคประจำตัว
เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ
ในสไลด์แถลงบอกเป็นชายไทย สัญชาติอเมริกัน
นะครับแต่ดูไทม์ไลน์เขาสักนิดหนึ่งคุณ
ไทม์ไลน์ก็ไล่มาเลยนะต้องบอกก่อนว่า
ตรวจมาไม่พบเชื้อก็ไปทานข้าวกับเพื่อนเพื่อนเนี่ย
ก็ยังไม่ได้มีอาการป่วยนะคะทีนี้จากยี่สิบแปดมายี่สิบเก้า
บินจากสเปนไปดูไบแล้วก็พักที่ดูไบเก้าชั่วโมง
เขาใส่หน้ากากตลอดเวลาและไม่ได้พูดคุยกับใครเลยนะคะ
พอสามสิบพฤศจิกายนบินจากดูไบมากรุงเทพครับ
ที่โรงพยาบาลคู่สัญญาและกลับเข้าที่โรงแรม
พอหนึ่งธันวาคมได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
ธันวาคมส่งตัวอย่างตัวอย่างของเชื้อตรวจยืนยัน
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มันจึงเป็นที่มาที่วันนี้
ธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้พูดถึงกรณีนี้
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องไปดูนะ
สำหรับคนที่สัมผัสใกล้ชิดอ้าวทำยังไงล่ะ
ผู้สัมผัสทั้งหมดมีกี่คนมีใครบ้าง
ก็จากการแถลงเนี่ยนะคะบอกว่ามีผู้สัมผัสทั้งหมดเนี่ย
เป็นพนักงานในโรงแรม สิบเจ็ด คน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สนามบินอีก สอง คนด้วย
กลายเป็น บ้านเรามีผู้ติดเชื้อสายพันธุมิครอนแล้วนะ

ใช่ค่ะก็เนี่ยอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมคือ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้แสดงอาการของโรคเลย
แล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวด้วย
ซึ่งตอนแรกเนี่ยอุณหภูมิที่มาเนี่ยตรวจก็ สามสิบหกจุดห้า องศาเนี่ยนะ
เนี่ยแล้วเขาก็บอกพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสายพันธุโอมิครอนสายพันธุ์นี้
ใช่แพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมา สองถึงห้า เท่านะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยอะไรต่างนานนะครับ
แต่ว่าพอเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาหลายคนก็ตกออกตกใจ
เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่ามี คนที่อยู่ในบ้านเราติดโอมิครอน
และท้ายที่สุดก็แถลงออกมาแบบนี้จริงนะครับ